คุณผู้ชมมาดูเรื่องที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเกี่ยวกับความสะอาดของน้ำปลาปลาหน่อย
คุณผู้ชมมันมีตัวอะไรอะแบบกระดุกกระดิกอยู่อย่างนั้นนะคะ

ที่วงนะคุณสืบสกุลที่วงแดงนะไอ้ตรงก้อนๆดำๆอย่างอื่น
อย่าเพิ่งไปดูนะคะ มันเป็นตัวเล็กเล็กแบบนี้ค่ะ ดูวงแดงก่อนนะ
ดี ไม่บ้วนปากไปแล้ว ขนลุกไหมหรือว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะบ้วนไปแล้วก็ได้ไง
แล้วก็เพิ่งมากรองแบบนี้ แล้วไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันมาอะไรมันมาได้ยังไง
บางคนเขาบอกว่ามันเป็นพญาติหรือเปล่าที่มาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่แบบนี้
คนถ่ายคลิปเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันคือตัวอะไร
แต่ที่แน่ไม่กล้าใช้น้ำล้างหน้าบ้วนปากแล้วกลัวไงมันจะเข้าจมูกเข้าหูเข้าตาไป
ทีนี้ในเพจน่ะดิฉันเข้าไปอ่านดูเขาเขียนว่าเตือนภัยน้ำประปาพัทยาที่บ้านใช้แมสกรองน้ำตลอด
เห็นแบบนี้แล้วกลัวเลยมันคือตัวอะไรเหรอช่วยบอกหน่อยน่ากลัวมาก
ทีนี้พอเรื่องมันแชร์ไปค่ะคุณผู้ชม ทางอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์
บอกว่าไอ้ที่เห็นเนี่ยที่มันกระดุกกระดิกอยู่แบบนี้เนี่ยนะคะมันคือหนอนแดง
มันเป็นตัวอ่อนของแมลงกลุ่มริ้นน้ำจืดเอ้าเหรอแล้วมันจะไปเจอที่ไหนได้บ้างล่ะ
อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะมันจะไปเจอตามแหล่งน้ำตามบ่อพักน้ำ
ลักษณะเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตัวหนอนสีแดง ส่วนใหญ่เนี่ยในระบบที่ผลิตน้ำประปาที่ได้มาตรฐานเนี่ย
หนอนแดงมันจะอยู่ในระบบไม่ได้หรอกเพราะว่าจริงเขาจะมีระบบกรองน้ำ
แล้วก็จะมีการฆ่าเชื้อโรคพวกหนอนแดงพวกนี้มันก็จะตายไป
แต่ทีนี้ โอกาสที่จะไปเจอหนอนแดงในน้ำประปาเนี่ยอาจารย์ก็สันนิษฐานว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ
มันจะเกิดได้จากสองสาเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมลองฟังมันมาจากอะไรได้บ้าง
ข้อแรกเนี่ยอาจจะนะชาวบ้านเนี่ยอาจจะเปิดฝาถังน้ำทิ้งเอาไว้

ทีนี้จากไข่ปุ๊บมันก็กลายมาเป็นตัวหนอน
ทีนี้พอคนใช้น้ำก็เข้าใจผิดไง
คิดว่าเอ๊ะนี่มันไหลมากับน้ำปลาปลาหรือเปล่า
อันนี้กรณีหนึ่งนะ เปิดก๊อกหรือเปล่าอย่างนี้เหรอ?
ส่วนอีกกรณีหนึ่งคืออาจจะมาจากท่อประปาเนี่ย
มันรั่วพอรั่วปั๊บหนอนแดงมันก็หลุดเข้าไปในน้ำได้
แล้วพอเปิดใช้มันก็เลยเจอหนอนแดงแบบนี้
แต่ทีนี้ดิฉันว่านะพอมันเป็นข่าวเป็นประเด็น

ใช่แต่เป็นไปได้ทั้งสองอย่างที่อาจารย์บอกนะ

แต่ทีนี้ต้องดูว่าจุดบกพร่องมันอยู่ตรงไหนนะฮะ
เพราะว่าพอเรื่องนี้แชร์ไปทางการประปาส่วนภูมิภาคสาขาพัทยา
เขาติดต่อมายังผู้โพสต์คลิปแล้วแล้วก็ขอข้อมูลต่าง
เดี๋ยวทางการประปาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
ไปหาสาเหตุแล้วเดี๋ยวจะได้แก้ไขต่อไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่คือเรายังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่
เดี๋ยวเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ ครับ